มาดูกันที่จังหวัดชนบุรีบ้างนะคะ
ผู้หญิงเขาขับรถกระบะแล้วก็ไปพุ่งชนร้านเฟอร์นิเจอร์
ในนั้นเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วยไม้สักด้วยนะคะ
ก็เธอบอกว่าสาเหตุอาจจะอาจจะมาจากคันเร่งค้างค่ะ
ตำรวจภูธรเมืองชลบุรีก็ได้เข้าตรวจสอบ
อุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนร้านขายเฟอร์นิเจอร์
ที่ตั้งเต็นต์ขายอยู่ภายในงานสงกรานประจำปี
ริมถนนตรงข้ามเทศบาลเมืองชนบุรี
ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งชชิงเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดค่ะ
เป็นรถทะเบียนชนบุรีสภาพแต่งซิ่ง
แล้วก็พุ่งขึ้นไปจอดอยู่บนทางเท้านะคะ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่วางขายก็พังกระจัดกระจายหลายชิ้นเลยค่ะ
นางสาวรัชนีครามบุญลืออายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของรถ

เพื่อที่จะไปรับเพื่อนมาเล่นน้ำสงกราน

และขณะที่ขับมาตลอดทางเริ่มรู้สึกแล้วนะคะ
รู้สึกว่ารถกระตุกเป็นระยะ
จนมาถึงจุดที่เกิดเหตุคันเร่งเกิดค้าง

พุ่งชนร้านทำให้เฟอร์นิเจอร์ประเภทตู้เตียง
โต๊ะเครื่องแป้งที่ทำด้วยไม้สักกว่า ยี่สิบ ชิ้น

คันเร่งไม่ค้างต้องเบรกตั้งแต่ตอนเสยแล้วนะ อืม

ตกลงชดเชยค่าเสียหายกับเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ
พร้อมกับเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สี่ร้อย บาท ในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
ค่าปรับเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ารวม
ที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วนี่ก็หลายอยู่นะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าขับรถแล้วรู้ว่ารถผิดปกติ
ความจริงควรที่จะรีบแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อน

คือ ก่อนจะขับทางไกลยังไงต้องเอาไป เช็คสภาพให้ เรียบร้อยนะ คะ ที่ เกิดขึ้น ใช่ ใช่ ค่ะ